ตพระเอกชื่อดังอาเอกสรพงษ์ชาตรี
คือก่อนหน้านี้เนี่ยมีข่าวบอกว่าเอกเนี่ยป่วยเป็นมะเร็งลำไส้บ้าง

ล่าสุดนะคะเคลียร์แล้วค่ะพี่ท็อปพี่ไทยเนี่ยตั้งโต๊ะแถลงข่าวด่วนเลยว่า
ไม่ได้เป็นมะเร็งลำไส้หรือว่ามะเร็งสมองแต่เป็นมะเร็งที่ปอดค่ะ
นี่นะคะขอชี้แจงแบบนี้เลยนะคะ
โดยเมื่อวานนี้นะคะพี่ท็อปพี่ไทยขอชี้แจงนะคะว่าอาเอกสรพงษ์ชาตรี

แต่จริงแล้วเป็นมะเร็งปอดคาดว่าน่าจะอยู่ในระยะที่สองนั่นเองค่ะ
ค่ะอาเอกสรพงศ์ตรวจพบเป็นมะเร็งที่ปอด
กระทั่งอาการดีขึ้นแล้วก็กลับมารับงานแสดงได้ตามปกติค่ะ
กระทั่งคุณผู้ชมเมื่อเดือนมีนาคมปี สองพันห้า

อาเอกกลับมามีอาการกำเริบอีกครั้งค่ะ

เพราะว่าอาดวงเดือนภรรยาเนี่ยโทรมาบอก
ตอนนั้นค่อนข้างตกใจนะคะเพราะว่าไปนั่งคุยแล้วก็คือ

คือตอนแรกก็จำไม่ได้ว่าถามว่านี่คือใคร
บอกจำไม่ได้คุยไปสักพักลื้อฟื้นความทรงจำ
ถึงจำได้แล้วก็ได้พูดคุยกันแบบนี้ค่ะ
หลังจากนั้นนะคะอาการของอาเอกสรพงศ์ก็ทรงตัวมาตลอดค่ะ
กระทั่งเกิดเหตุไม่คาดฝันเมื่อเร็วนี้
เมื่อวันที่เก้ากุมภาพันธ์คุณผู้ชม
อาเอกกินกล้วยน้ำวาเข้าไปคือมีคนซื้อกล้วยมาให้

คนป่วยทานคุณผู้ชมก็จะมีอมไว้ที่ปากแล้ว
การเคี้ยวการกลืนอาจจะไม่สมูทเท่าไหร่
ติดคอคุณผู้ชมเกิดอาการสำลักอย่างรุนแรงค่ะ
หายใจไม่ออกจนครอบครัวต้องรีบส่งห้องฉุกเฉินด่วนแล้วค่ะ
ล่าสุดนะคะเมื่อวานนี้เองพี่ท็อปพี่ไทยก็ได้ไปเยี่ยมไอ
เพราะว่ากลัวตื่นขึ้นมาแล้วพูดคุยแล้วก็จะสำลักอีกค่ะ
ซึ่งคาดว่านะคะอีกไม่เกินเจ็ดวันค่ะสรพงษ์ชาตรีจะได้กลับบ้านแน่นอน
ซึ่งพี่ท็อปพี่ไทยก็จะขออนุญาตเข้าไปไลฟ์สดพูดคุย
เพื่อให้แฟนได้สบายใจนะคะไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันสักเล็กน้อยค่ะ
ไม่เลยครับหมอบอกว่าไม่ใช่เลยนั่นคือเป็นข่าวลือที่ออกไป
จริงแล้วพี่เอกก็แค่เชื้อมะเร็งกระจายตามร่างกาย
แต่ไม่ได้ถึงกับเป็นมะเร็งที่สมองไม่ใช่เลย
ณตอนนี้เนี่ยก็ดีขึ้นเรื่อยตามลำดับตามระดับตลอด
ที่จริงแล้วถ้าเกิดเขาไม่สำลักอาหารเนี่ยนะครับ ก็
ก็อยู่ที่บ้านเหมือนรักษา ยาอะไรต่างอยู่ที่บ้าน

ก็ขอให้ทุกคน เบาใจแล้วก็คลายกังวลได้เลยนะครับ
แล้ววันนี้เนี่ยไปเยี่ยมก็เอาเครื่องช่วยหายใจออกแล้วด้วย

นะคะก็ส่งกำลังใจกันได้นะคะ
ส่วนใครจะไปเยี่ยมนี่คือทางครอบครัวขอเลย
งดโควิดมันแรงมากจริงนะคะ
แล้วก็ตอนนี้คือทางคุณหมอก็อยากให้อาเอกพักผ่อน
นะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้ครอบครัว